ผู้ชมครับมีดาบตำรวจนายหนึ่งเป็นอดีตตำรวจแล้วนะ
ค่ะเขาหายตัวไปสามวันสองคืนนะครับ
ญาติก็ช่วยกันตามหา ล่าสุดแม่เขาตามหาลูกชายจนเจอ ค่ะ
ไปเสียชีวิตอยู่กลางป่าอ้อยในสภาพที่ต้องบอกว่า
มันเหมือนกับถูกทำร้ายอย่างโหดเยี่ยมนะฮะ
ถูกของแข็งทุบถูกน้ำมันเครื่องเนี่ยกรอกใส่ปากด้วยนะฮะ

น่ารักเอ้ยน่ารักมึงมากกับเขาเลยเดินเน่นเด้อเน่นใหญ่อะลูก ขอบคุณนะแม่
นี่เป็นเสียงร้องไห้แทบขาดใจนะฮะ ของญาติของครอบครัวของดาบตำรวจสมศักดิ์เจริญรอด
หรือว่าชื่อเล่นชื่อเนรนะฮะเขาเรียกกันดาบเนรอายุห้าสิบเอ็ดปี
ดาบเนรนี่เป็นอดีตตำรวจของสพพเนียดที่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรีนะครับ
หรือไม่ใช่อย่างไรพอดูแล้วใช่แน่นี่ก็ร้องไห้กันระงมเลยเนี่ยฮะ
โทรแจ้งข่าวกันนะครับ คนที่มาเจอร่างของดาบเนรเสียชีวิตอยู่ใต้ท้องรถกระบะสีเทาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยนะฮะ
แล้วก็จอดเปิดประตูด้านขวาฝั่งคนขับอยู่ในไร่อ้อยในพื้นที่ของอำเภอสะโบดเนี่ยนะฮะ
ตรงเนินหน้าฝ่ายห้วยหลัว ในตำบลสะโบดนี่คันนี้นะฮะแบบนี้นะฮะ
กระบะมีพวกไม้พวกฟืนนี่แล้วประตูขวาเปิดทิ้งไว้นี่ดาบเนรเสียชีวิตอยู่ตรงนี้
นอนหงายสวมเกงขายาวสีน้ำเงินเสื้อแขนยาวสีดำ ใส่รองเท้าหุ้มส้นสีดำ นี่ฮะ
แล้วสภาพศพที่ชนะสูตรเบื้องต้นเนี่ยพบบาดแผลที่ใบหน้าด้านซ้าย
มือทั้งสองข้างมีรอยถลอกคล้ายกับถูกมัดนะครับที่หลังมีรอยคล้ายถูกทุบด้วยของแข็ง
ใบหน้านี่เปลือเปื้อนไปด้วยน้ำมันเครื่อง คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง
ก่อนที่จะมีคนมาเจอศพในจุดเกิดเหตุเจอเลื่อยยนต์นะฮะ
มีมีดอิโต้ด้วยมีถังน้ำมันด้วยมีเครื่องพ่นยาฆ่ามดฆ่าแมลง
มีท่อนไม้สดที่ตัดแล้วนะฮะที่วางอยู่ที่กระบะท้ายรถ

ที่หน้าฝ่ายตรงนั้นนะฮะจุดที่ไปเจอศพเนี่ย
หน้าฝ่ายห้วยหลัวในตะบนสะโบด
มีรองเท้าแตะมีหม้อหุงข้าว แล้วมี

มีไฟแชคอันหนึ่งห่างจากรถกระบะเจอถุงมือที่มันห้อยอยู่ที่กิ่งไม้ข้างหนึ่ง
แต่ว่านิ้วเนี่ยมันจะขาดเหมือนกับเป็นถุงมือที่เขาจะมีแค่ข้อ
แล้วก็มีปลายนิ้วไว้เพื่อจะอาจจะให้ถนัดในการทำงาน
ตำรวจก็เก็บไว้ก่อนเพื่อเป็นหลักฐานทางคดี
นี่คุณแม่ของผู้ตายนะครับแม่ของดาบเนร แม่ประยูนอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว
บอกว่าลูกชายเนี่ยออกมาจากบ้านตั้งแต่เช้ายี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน
บอกจะมาตัดฟืนให้แม่ เพื่อเอาไว้ก่อไฟเจียวกากหมู
อันนี้เป็นกิจวัตรประจำวันของลูก แต่ลูกออกมาคราวนี้เมื่อยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเนี่ย
หายเงียบไปเลยสองคืนสามวัน โทรหาก็ไม่รับสาย ก็ต้องออกตามหาตัวกัน
แล้วก็มีคนไปเจอเป็นศพอยู่กลางไร่อ้อย แม่เชื่อว่าจากสภาพศพของลูกชายเนี่ย
ถูกแก๊งยาเสพติดที่ลูกผัวพันอยู่ก่อนหน้านี้จนต้องลาออกจากราชการ
มาตามฆ่าลูกแน่

โอเค
แล้วรู้จักกลุ่มที่ดูดม้าด้วยกันไหม?
วันนั้นมันเข้าไปบ้านน้องสาวน้องสาวรู้จักบอกเจ้าหน้าที่ไปแล้ว

พอจะทราบชื่อเล่นชื่ออะไรมันไหม

ไม่รู้ว่ามีกี่คนแต่ที่เห็นนั้นคนเดียวแต่มันมี มันต้องมีหลายคนนั่นแหละ

ฆ่าแน่นอนเลยมันเอาน้ำมันกอกปากลูกฉันทั้งปากทั้งจมูกหมดเลย
ลงพื้นที่ไปตามคดีนี้นะครับ
จุดที่เจอศพเป็นทางลูกรังกลางไร่อ้อย
ห่างถนนหลักเข้ามาเนี่ยเกือบสองกิโลเมตร เป็นเนินดินที่ถูกปรับเป็นที่โล่งนะครับ
มีกองฟืนขนาดใหญ่มีกิ่งไม้ทำเป็นราวตากผ้า ด้านล่างมีไม้กระดานอยู่สามอันถูกวางเรียงเป็นแนว
คาดว่าผู้ตายเนี่ย น่าจะใช้เป็นที่พักอาศัยเวลาเข้ามาตัดฟืน
กู้ภัยจากสมาคมกู้ภัยสะโบดที่ลบบุรีนะฮะที่พาทีมข่าวของเรามาดูจุดที่เจอศพ
บอกว่ากองฟืนที่เราเห็นตอนที่มาเจอศพ กองฟืนทั้งหมดอยู่ท้ายรถกระบะของผู้ตายนะฮะ
คนที่แจ้งพบศพคือแม่กับญาติญาติที่ออกตามหาตัว หลังจากผู้ตายหายไปสองคืนสามวัน นะฮะ
จนมาเจอศพเนี่ยจากการตรวจสอบคิดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่เกินสิบสองชั่วโมงนะฮะ
ส่วนผู้ตายเป็นคนรู้จักของคนในพื้นที่ดีนะครับแล้วเขาเพิ่งลาออกจากตำรวจมาได้สี่ปี
ทักทายพูดคุยกันดีครับ ทราบว่าเป็นอดีตตำรวจด้วย

เนียดครับ แกเคยมีปัญหาอะไรกับใครไหมเท่าที่พี่เคยเจอหน้าตา ไม่มีนะครับในหมู่บ้าน
วันวันหนึ่งแกก็จะมาหาตัดฟืนเพื่อที่จะเอาไปให้แม่ใช่ครับ

ทางแม่แล้วก็ภรรยาเนี่ย นำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสะใหญ่อำเภอสะโบดจังหวัดลพบุรีนะครับ
ทางแม่กับเมียบอกจะตั้งสวดหนึ่งคืนนะฮะ
แล้วเดี๋ยวถึงจะส่งร่าง ไปให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
ช่วย ชันสูตรอย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
คืนนี้ขอสวดคืนหนึ่งก่อน แม่บอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่ารู้สึกเอกใจที่ลูกเนี่ยไม่กลับบ้าน
ตัดสินใจขี่จักรยานยนต์ตามหาในจุดที่ลูกชายชอบไปตัดฟืน
เมื่อวานเนี่ยตอนที่มาเจอศพลูกชายเนี่ยเห็นรองเท้าแตะของลูกก่อนแล้วหันไปเจอรถกระบะ
ก็ส่งเสียงตะโกนเรียกลูกไม่มีเสียงไม่มีเสียงตอบรับนะฮะ พอเดินมาดูที่รถก็เจอร่างลูกชายเนี่ยนอนอยู่ใต้รถ
แม่เชื่อว่าต้องถูกฆาตกรรม แล้วกลุ่มคนที่ฆ่าลูกเนี่ยคือพวกเสพยาเสพติดในพื้นที่แน่ๆต้องมีมากกว่าสามคน
แม่ยอมรับว่าลูกชายผัวพันกับแก๊งเสพยาเสพติดค้ายาเสพติดตั้งแต่ตอนทำงานเป็นตำรวจจนต้องลาออกจากราชการ
ลูกก็ติดยาด้วยเคยพาไปบำบัดแต่สุดท้ายกลับมาเสพยาอีก ในขณะนี้สิ่งที่แม่ต้องการที่สุดก็คือขอให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวคนร้ายที่ฆ่าลูกให้ได้โดยเร็ว
เพราะแบบนี้แม่บอกมันทำกันเกินไป
ขอให้กระจับได้ขอให้สิ่งหุ่นหนุนใจให้ลูกให้ลูกสิ่งหุ่นหนุนใจหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อยอดที่ศักดิ์สิทธิ์สะโบดแล้วก็เจ้าป่าขลาโค้งก็ดี ทางที่ อย่างเจ้าที่เจ้าทางที่ป่าเขาลำเน่าไผ่ที่มาอยู่ก็ดีแม่
ส่วนเมียของดาบเนรนะฮะบอกว่ายังทำใจไม่ได้นะครับ
เธอเนี่ยเพิ่งเสียลูกสาว อายุยี่สิบเอ็ดปีของเธอไปเมื่อห้าปีก่อน
แล้วตอนนี้มาเสียสามีอีก
คนเดียวไม่เคยคิดเลยว่าสามีจะมีปัญหากับใครเพราะปกติเขาไม่เคยยุ่งกับใคร
แล้วชอบออกไปตัดฟืนเพื่อเอามาให้แม่เขาใช้ ตอนออกไปตัดฟืนก็ไม่ได้เอกใจอะไร
ตอนนี้ยังมืดแปดด้านไม่รู้ว่าปมเหตุเกิดจากอะไรถ้าเป็นการฆาตกรรมจริงอยากรู้ว่าใครทำ
แล้วทำเพราะอะไร แต่ทางครอบครัวขอยืนยันว่า ตัวดาบเนน ไม่มีทางทำร้ายตัวเองหรือว่าฆ่าตัวตายอย่างแน่นอน

แล้วเดี๋ยวต้องไล่สอบปากคำพยานบุคคลแล้วก็แกะรอยจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่ผู้ตายขับรถออกมาจากบ้าน

เพื่อจะมาตัดฟืนนะฮะเพื่อจะดูเบาะแสว่ามีใครเข้าออกหรือว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้างนะครับ
แต่แถวนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่บอกโอ้โหเส้นทางเข้าออกมาถึงตรงจุดนี้เนี่ย
มันเข้าออกได้แปดเส้นทางอะ ค่ะ
แล้วช่วงเวลาสามวันสองคืนก่อนเจอศพที่ออกจากบ้านมาตัดฟืนเนี่ย